ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ตอบข้อสงสัยของญาติทุกประเด็น
โดยเฉพาะเรื่องของสาเหตุการตาย
เขาบอกว่าสงสัยว่าอาจถูกมอมยาหรือเปล่า

พื้นที่กันหน่อยครับของท่านพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางลงไปครับที่สถานีตำรวจภูทรจันทบุรีครับ
ไปติดตามคดีแล้วก็ไปคลี่คลายข้อสงสัยให้กับญาติของผู้เสียชีวิตในคดีรุมโทรมหญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
แน่นอนประเด็นที่สงสัยคือเรื่องของการค้นห้องพักที่คอนโดมิเนียมที่จันทบุรี
แล้วก็ไปพบยาหลายชนิดด้วยกันรวมถึงเรื่องของยาลดความอ้วน
เกรงว่าเพื่อนของผู้ตายที่มีกุญแจห้องเนี่ยอาจนำยาลดความอ้วนไปเก็บเอาไว้ที่นี่
ตำรวจชี้แจงว่าการนำยาทุกชนิดไปตรวจสอบเพื่อเทียบกันกับการชนะสูตรศพว่ามีตัวยาใดบ้างที่กินเข้าไปแล้ว
ส่วนที่ไม่มั่นใจว่ายาลดความอ้วนนั้นจะเป็นของผู้ตายจริงหรือไม่นั้นเนี่ย
ตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงด้วยตามถุงตามกล่องที่ใส่อยู่
แล้วก็นำยาทุกชนิดไปให้กับเพศรัชกรตรวจสอบ
ก็มียาแก้ปวดยาแก้อักเสบอีกสองสามตัวที่ยังไม่รู้ผล
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องของยาเสพติด
ก็มียาหลายอย่างอยู่ในห้องของน้องกิ๊บ
ใช่ก็ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวหรือเปล่าเป็นของน้องกิฟต์หรือเปล่า

สำหรับรถคันที่ขับพาไปก่อเหตุ
ก็สงสัยเหมือนกันว่ามีการสวมทะเบียนหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนภาพจากกล้องวงจรปิด
มันเห็นที่มันไม่ใช่ป้ายแดงเหมือนกันนะ

พบว่าเป็นรถเช่าซื้อในชื่อของหนึ่งในสี่ของผู้ก่อเหตุนี่แหละนะฮะ
ก็ที่บอกว่าเป็นเจ้าของตัวจริงเป็นทะเบียนป้ายแดงถูกต้อง
แต่ว่าที่เห็นในภาพมันคือวงจรปิดไง

ไปก็ยืนยันไม่มีการเปลี่ยนทะเบียนระหว่างทางนะครับ
รวมไปถึงประเด็นเงินในบัญชีของผู้ตายที่ยังคงสงสัยว่ามีเงินเข้าเป็นหลักล้านบาท
ตำรวจก็ทำการตรวจสอบบัญชีกับธนาคารแล้ว
นะก็มีการชี้แจงรวมยอดมาสองปีมีเงินเข้าบัญชีมา
เพราะว่าผู้ตายไม่ได้มีการปรับสมุดบัญชีค่อนข้างนาน
มุดบัญชีก็รวบยอดแสดงผลปัจจุบันคือเหลืออยู่สองบาทเอง
แล้วก็ปิดบัญชีไปแล้วทำให้ญาติเข้าใจค่อนข้างจะคลายความสงสัยไปได้พอสมควร
อ๋อเหมือนกับตัวเลขบรรทัศน์สุดท้ายอะค่ะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นหลักล้าน
ญาติก็เลยสงสัยว่าอ้าวเงินเข้าหลักล้านแล้วก็ฝั่งที่เป็นถอนก็เป็นหลักล้านเหมือนกัน
เข้าปุ๊บออกปั๊บจริงแล้วธนาคารบอกว่าเป็นการสรุปยอด

ใช่คือยอดรวมสองปีว่าเงินเข้าเงินออกเนี่ยเท่าไหร่
สรุปแล้วเหลือสองบาทรวมไปถึงประเด็นยอดอื่นก็ไม่ติดใจแล้วครับ
เพียงเรื่องเดียวคือเรื่องของทำไมน้องกิฟต์เนี่ยจึงสลบฟุบลงไปกับโต๊ะของผู้ต้องหาทันที

อาจจะเป็นการวางแผนหรือเปล่ามีนางนกต่อมหรือไม่
ก็แสดงว่าอาจจะมีผู้ร่วมขบวนการมากกว่า สี่ คนหรือเปล่านะฮะ
ไปฟังเสียงญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
ว่าตายเพราะสาเหตุอะไร กินยาหรือโดนมอมยา แล้วได้แล้วได้มีการวางแผนไหมว่า วางแผนพอน้องนกปุ๊บอุ้มกันมีนกตรงนกต่ออะไรไหมก็รอให้ตำรวจก็ทำงาน ครับ แล้วได้มีการ วางแผนไว้ล่วงหน้าป่ะ
ว่ามันมีเพิ่มอีกไหมแต่ถ้าตรงนี้มันน่าจะมีเพิ่มมามากกว่าสี่คน
แต่ต้องรอตำรวจเขาทำงานก่อนครับ แต่ตำรวจเขา
ทำงานดี เขาก็เต็มร้อยอยู่แล้ว ทำมาเต็มที่ ครับ อ๋อแสดงว่าเนี่ยคือทางญาติมั่นใจว่าคนที่ข่มขืนน่าจะมีมากกว่าสี่คน ใช่น่าจะมีมาก คนที่อยู่ในวงการน่าจะมีมากกว่า มากกว่า
คืนหรือไม่เราไม่รู้ อะไรเป็นสาเหตุให้ทางครอบครัวคิดถึงประเด็นนี้คะ ก็มัน มันในคลิปอะมันแค่ขัดแย้งกับความจริง ที่เหลือไม่เคลียร์ก็เนี่ยใคร
ใครทำน้องผม มีกี่คน

ได้มอมยาน้องสาวผมหรือเปล่า นะครับ

เดี๋ยวเขา แล้วมีมากกว่านี้หรือเปล่า

ให้เป็นพี่ตำรวจกับเขาทำงานก่อน

รวมทั้งตำรวจยังคงคาใจก็แน่นอน
เป็นเรื่องของสาเหตุของการตาย
ต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าในกระเพาะของผู้ตายนั้นเนี่ย
ในร่างกายผู้ตายเองจะมีสารชนิดใดอยู่บ้าง
ก็ต้องไปตรวจทางเคมีให้มีความละเอียด

แต่ก็ยืนยันว่าตำรวจไม่นิ่งนอนใจ

แล้วก็จะสามารถคลายความสงสัยได้หลายเรื่อง
เช่นเรื่องยาเสพติดว่าผู้ตายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

มีผู้หญิงสามคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ได้แก่หญิงที่ใส่สายเดี่ยวชุดดำที่ปรากฏในภาพนะฮะ

แพรวเนี่ยพูดจะรู้เท่าไม่ถึงการว่าผู้ตายเนี่ย
เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด

ไปฟังเสียงของท่านพลตำรวจเอกวิรัชัยหน่อยครับ
แล้วก็เงินที่อยู่ในธนาคารที่สงสัยว่า

รวมสองปีแล้วมีเงินเข้าล้านกว่าบาท

แล้วก็ไม่มีเงินให้ประทุษร้ายด้วยครับ

ผู้ตายเป็นบุคคลที่

คบค้าสมาคมกับ
ใครก็ตามที่ทำธุรกิจสีเทา

ไม่ว่าจะเป็นนักค้ายาเสพติดหรือ
นักธุรกิจปล่อยกู้นอกระบบก็ตาม

เพราะฉะนั้นในเรื่องของการค้ายาเสพติดก็ตัดไปนะครับ

เพราะผู้ตายจากการสอบถามพยานที่อยู่ทั้งหมด

จากสถาน ร้านอาหาร
กับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มาด้วยกัน
สาเหตุของการน็อกหมดสติ

ผลการชันสูตรพลิกศพของแพทย์ครับ
มีใครมอมยากระตุ้นทางเพศหรือไม่

สาเหตุเนื่องมาจากยาที่รับประทาน
อยู่ที่เราพบเป็นของกลางหรือไม่
อันนี้แพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพก็จะเป็นคนให้คำตอบครับ

สาเหตุที่มีการพาไป
ข่มขืนกระทำชำเราในลักษณะของเป็นการโทรมหญิงนั้น
มีการเกิดขึ้นแน่นะครับ
แล้วก็มาจากเหตุจูงใจใด
ก็อยู่ระหว่างตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ

แต่ว่าส่วนที่จะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมหรือไม่
ก็บอกได้แต่เพียงว่ากลุ่มชายที่ไปด้วยกันมีมากกว่าสี่คน
หากมีพยานหลักฐานเกี่ยวยงไปถึงว่าร่วมกระทำผิด

พร้อมกันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ให้ซิริหรือว่าหญิงที่ใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำ
อยู่ในเหตุการณ์ไปที่จุดที่เกิดเหตุภายในผับออบิต
พร้อมกับอธิบายเรื่องที่มันเกิดขึ้น
โดยเธอก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยอยู่ที่โต๊ะหมายเลขยี่สิบหก
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหาอยู่โต๊ะหมายเลข๒๕
ลักษณะมันคือมันโต๊ะติดกันนะ

ส่วนกิฟต์ผู้ตายเนี่ยเดินมาที่โต๊ะของผู้ต้องหา
แล้วก็ยืนแทรกในกลุ่มของผู้ต้องหา
ก็มีการดื่มกินเต้นรำกันในผับตามปกติ
สักพักหนึ่งกิฟต์เองก็ฟุบลงไปทันที

ซึ่งสิริเองเห็นว่าเป็นผู้หญิงด้วยกัน
ทั้งที่ไม่รู้จักนะฮะก็เข้าไปรีบโอบ

จากนั้นก็พากันออกไปนั่งที่โซฟาด้านหน้าผับ
ตามที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดไป
ก่อนที่กลุ่มผู้ต้องหาจะพากิฟต์ออกไป

แล้วเธอก็เห็นกระเป๋าลนอยู่

ไปฟังเสียงน้องสิริเล่าให้ฟังครับ

จับไว้อยู่ค่ะก็คือพยายามช่วยกันพยุงอยู่แล้วหนูเห็นเป็นผู้หญิงด้วยกันหนูก็เลยเข้าไปช่วยพยุงแล้วก็ช่วยมองแล้วก็ช่วยพาไปข้างนอกเนี่ยก็คือก็มาช่วยช่วยช่วยดูแล้วก็เขาก็ช่วยกันพ
ยุงหนูก็ช่วยๆเดินเดินเดินพาไปข้างหน้า อ่าไปข้างหน้าข้างหน้าตรงนั้นใช่ไหม เข้ามาแล้วหนูก็พอพาเขาลงค่ะแล้วเหมือนกระเป๋าอะมันก็ร่วงแล้วของมันก็ร่วงค่ะประมาณประมาณ

สองร้อยหนูก็รีบยัด

เขามาคนเดียวเรารู้จักกับ

ชื่อชื่อบอลนะคะ ใครเป็นคนพูด ว่ารู้จัก
คนชื่อชื่อทีมอะทีมบอกว่ารู้จัก
บอล แล้วหนูก็แล้ว

เขาไป หนูก็เดินตามเขาไปหลังจากเก็บ

ตอนนั้นหนูไม่ได้สังเกต โอเคอะ เสร็จแล้วทำไมเราถึงอ่าอ่าเดินเดินนำหน้าไปลองอธิบายดู ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปที่รถ อ่าหนูก็เลยตามตามไปด้วยเพราะว่ากระเป๋า อืม
ก็ถือกระเป๋าเขาอยู่หนูก็ต้องไปให้ถึงที่สุดอะค่ะ เนี่ยฮะก็ชี้แจงแล้ว

เป็นผู้หญิงที่อยู่ในภาพจาก

เหตุการณ์ไงคนก็เลยสงสัยว่า

ผู้หญิงเมากระเป๋าหล่นเงิน

ต้องรอผลการชนะสูตรรอจาก